เรื่องของอุบัติเหตุบ้างที่จังหวัดชนบุรีมีรถเก่งคันหนึ่งไปพุ่งชนรถพ่วงขายส้มตำ
แล้วคือมีสองสามีภรรยาก็นั่งมาปรากฏว่าสามีเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
ส่วนภรรยาเสียชีวิตคาที่เลยนะคะรถเก๋งเป็นยังไง
หนีไปลอยนวลค่ะ ภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะบันทึกภาพเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
คือขับมาด้วยความเร็วมากจริงจริงนะคะก็สามารถจับภาพในจังหวะเนี้ยค่ะ
เนี่ยรถขายส้มตำมาเป็นรถลักษณะรถพ่วงแบบนี้นะคะ
แล้วรถเก๋งคันที่ขับพุ่งมาอย่างเร็วเมื่อสักครู่เนี่ยเนี่ยค่ะ
มาชนโอ้โหคุณผู้ชมดูภาพเต็มเต็มเลยอะค่ะ
รถเก๋งคือวิ่งมาด้วยความเร็วสูงจริงแล้วก็พุ่งชนท้ายอย่างแรงเลยนะคะ
รถพ่วงส้มตำเนี่ยคือพังยับเยินมีผู้บาดเจ็บสองราย
แล้วรถคันนี้หนีไปเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนจอมเทียนสายสองตำบลหนองปลือ
บังละมุงจังหวัดชนบุรีช่วงตีสามค่ะของคืนที่ผ่านมา
ข้าวของกระจัดกระจายเกลือนบนถนนมีผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายอาการสาหัสเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทีมแพทย์ช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิตก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่อีกรายค่ะนางสาวสุภาวดีแก้วลานอายุห้าสิบเอ็ดปีเสียชีวิตคาที่เลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้ผ้าคลุมร่างแล้วก็กันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากจุดเกิดเหตุนะคะ
คู่กรณีค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้คู่กรณีคือรถเก๋ง
พอขับเฉียวชนแล้วหนีไป มีป้ายทะเบียนรถ สี่กไก่ชชเก้าหกหกเก้าเนี่ยค่ะ
ป้ายทะเบียนตกอยู่ คือไปแล้ว ค่ะ หลักฐานชั้นดี
หลักฐานชั้นดีเลยป้ายทะเบียนตกอยู่ในที่เกิดเหตุตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นรถเก๋งมาด้วยความเร็วแล้วขับขี่สายไปสายมาด้วยนะ
ก่อนจะเสียหลักไปชนรถพ่วงข้างขายส้มตำจนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอะค่ะ
จากนั้นเห็นว่าคนขับรถเก่งคือลงมาดูนะแต่พอเห็นคนเสียชีวิตปุ๊บไปเลยค่ะ
ขับรถหนีทันที เบื้องต้นนะคะตำรวจตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บภาพไว้เป็นหลักฐานแล้ว
แล้วก็นี่แหละกล้องวงจรปิดก็เป็นหลักฐานสำคัญนะคะ
โดยจะเร่งติดตามตัวคนขับรถเก๋งคันดังกล่าวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ นะ อืม
กลับมารับผิดชอบนะ ค่ะเนี่ยดูสิขับมาไม่มีเบรกเลยอะ ใช่เร็วมาก